แต่นอกจากความเชื่อแล้วจะพาไปดูความสวยงามอลังการแบบแสงสีเสียงจัดเต็มกันบ้างคุณชนะคุณใบตองค่ะ
จะบอกว่าพาไปที่วัดร่องขุน
วัดแห่งนี้เนี่ยดูกลางวันก็สวยงดสดงดงามอยู่แล้วใช่ไหม
แต่กลางคืนสวยยิ่งกว่าเพราะช่วงนี้เขามีการแสดงมหากรรมแสงสีเสียงจัดเต็มจัดใหญ่ไปดูกันค่ะ
นี่เลย นี่ที่วัดร่องขุ่นจริงๆเหรอ เคย สวยมาก

ใช่ ยามค่ำคืนก็สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะครับผมการแสดงนี้นะคะถือว่าเป็นการแสดงรอบพรีโชว์
รอบพรีโชว์ ใช่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงจริง เอาให้ดูเป็นตัวอย่าง
ในช่วงฤดูหนาวนู่นเลยปลายปีค่ะคุณ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม เออ
ซ้อมกันก่อน ให้ดูกันก่อนเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยกันก่อนนะคะ
ซึ่งการแสดงแสงสีเสียงครั้งนี้นะคะเป็นการใช้เทคนิคยิงแสงไปกระทบกับพระอุโบสถขาว
เพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่างตั้งแต่บริเวณด้านหน้าบันไดก่อนเข้าสู่พระอุโบสถ
อย่างการยิงแสงสีแดงเนี่ยนะก็จะสื่อถึงแสงของเพลิง
เพื่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับขุมนรกเออ ส่วนแสงที่มีสีนุ่มนวลเนี่ย
รวมไปถึงเรื่องของดนตรีที่ขับกล่อมไปด้วยไปด้วยเนี่ยนะคะ
ก็จะแสดงถึงความรื่นรมความดีงามเรียกว่าทุกอย่างที่สะท้อนออกไปเนี่ยมีความหมายทั้งหมด
และการแสดงชุดนี้นะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมตลอด
หนึ่งชั่วโมงเต็ม เอาให้ดูแค่นี้เป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยกันก่อน ครับ
ดูผ่านจอไปนี่แหละแต่จะบอกว่าควรจะไปดูด้วยตาของคุณผู้ชมเอง
เพราะมันจะสี่มิติก็ว่าได้ คุณจะได้เห็นแสงสีเสียงแล้วก็บรรยากาศต่าง
รายล้อมแล้วเนี่ยได้ไปเห็นศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยด้วย ครับ
งานนี้คุณผู้ชมใครจะไปเตรียมพร้อมกันค่ะ
เพราะว่าสามารถที่จะสำรองบัตรล่วงหน้าล่วงหน้ากันได้
บอกเอาไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะแต่ละรอบเนี่ยมีจำนวนจำกัด
พันที่นั่งเท่านั้นนะคะ ใครอยากไปต้องรีบเลย
วางแผนกันล่วงหน้า ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม
ไปเที่ยวเชียงรายช่วงหน้าหนาวแล้วไปดูการแสดงแสงสีเสียง
ไปดูสถาปัตยกรรมที่สวยงามไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น
รับรองฟินแน่นอน โอ้มันสวยมาก
คือปกติเราเคยเห็นวัดร่องขุนเนี่ยแค่ตอนกลางวันจริงนะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสถาปัตยกรรมสวยมันมารวมกับพวกแบบเทคโนโลยีต่าง
ในยุคในสมัยใหม่แล้วมันจะออกมาสวยงามแล้วก็วิจิตรการตาแบบนี้
แล้วคุณนึกภาพนะที่นั่นเนี่ยบรรยากาศมันจะกระหึ่มไปด้วย
ดนตรีบรรยากาศกลิ่นอายอะไรดีทั้งหมดทั้งหมดค่ะ
ขนลุกแน่นอนยังไงเตรียมพร้อมไปเที่ยวกันเลยนะ
ลุกสิเชียงรายหนาวจะตาย
ใส่เสื้อกันหนาวด้วยถ้าหน้าหนาวหนาวไง
ลองไปกันดูสุดเหนือประเทศไทยเชียงรายนะครับ